ท่านผู้ชมครับจำได้ไหมฮะวันนั้นเก้ามีนาคมนะครับ
ตำรวจเนี่ยไล่ติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มมือปืนรับจ้างค่ะนี่ฮะ
หัวโจก็คือฉุยเขาจันทร์หรือว่านายจำรัฐรักจันทร์
อายุสี่สิบสี่ปี มีประกาศหมายจับของตำรวจเลยนะฮะ
สุดท้ายมีการยิงประทะกันเกิดขึ้นที่แยกท่านางพรมในพื้นที่ตำบลโคกม่วง
อำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทธลุง ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับ
คือดาบตำรวจอนันต์มีแสงนะฮะตำรวจกองปราบรามบาดเจ็บอีกนายหนึ่ง
มีคนร้ายเนี่ยนายวัชระรัตนสุวรรณถูกยิงเสียชีวิตที่เหลือหนีไปได้
ค่ะ คือถึงขั้นผบตรเนี่ยลงพื้นที่ไปเองเลยนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วย
ไล่ติดตามหาฉุยเขาจันทร์ ไปไล่ถึงกลางขงกลางเขา
ล่าสุดวันนี้นะครับได้ตัวแล้วนะครับผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทจิรพบนะฮะ ไปคุมตัวในฉุยเขาจันทร์นิฉายานะครับ
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงแถวหัวหมากครับ
นี่เสื้อแดงนี้นะครับถุยเขาจันทร์ อีกคนคือนายอัธพลใหม่อ่อน
อายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็แฟนสาว ก็คุมตัวไปที่กองบัญชาการ
ตำรวจสอบสวนกลางไปสอบปากคำ ชุดฮนุมานกองปราบไปคุมตัว
นี่ฉุยขาวจันทร์นะครับคือเขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนยิงตำรวจเสียชีวิตนะ
ค่ะ วันที่ปะทะกันวันนั้นเก้ามีนาคมเนี่ย
เขาบอกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขายิงปะทะกับตำรวจ
แล้วไม่รู้ใครกระสุนของใครที่ไปโดนตำรวจแล้วก็เสียชีวิต

ไม่ วันนั้นรู้ไหมว่าเขาเป็นตำรวจ ยิงไปกี่นัดของเราอะ แล้วที่เรายิงสวนไปนั่นเราคิดว่าเป็นคู่อริหรือยังไงถึงไม่รู้ว่าว่าเป็นตำรวจ จริงไหมที่ ไม่รู้

ผมไม่ได้ยิง วันนั้นเก้ามีนาคม
หลังจากที่ยิงปะทะกับตำรวจเนี่ย ฉุยเขาจะ
นี่หนีเข้าป่าเข้าเขาเลยนะฮะ
ไล่ตามหากันอยู่หลายวันนะครับสุดท้ายเนี่ยหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่กรุงเทพ
ชมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา มากบดานซ่อนตัวที่กรุงเทพนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ย
มีการหลอกล่อตำรวจอยู่หลายครั้งนะฮะตำรวจก็แกะรอยไปนะกด
ดันอย่างหนักจากพัทธลุงไปสงขลาสองสามวันซ่อนตัวในป่า
ยางบนเขายี่สิบสองมีนาคมวันนั้นมีในกลุ่มเนี่ยมามอบตัว
อยู่คนหนึ่งคือนายเกรียงไกรชัยภูล แล้ววันนั้นนั่นแหละ ฉุย
ขาวจันทร์กับพวกที่เหลือเนี่ย ขับรถเข้ามายังกรุงเทพแล้ว
เปลี่ยนมานั่งแท็กซี่แล้วมาเช่าห้องพักในพื้นที่ย่านราม
คำแหงบอกว่าคุ้นชินแถวนี้นะเคยใช้เป็นที่กบดานสมัยก่อน
ตอนที่ก่อคดีในอดีต แล้ววันนี้ก็ถูกจับเรียบร้อยฮะ ค่ะ